นอนสักพักรู้สึกว่ามันเย็นเกินพี่

วางไว้บนหัวเตียงรีโมทนาฬิกาอะไรเอ่ย

ไฟหน้าจอมันจะสาดเข้าหน้าตัวเอง
แล้วปลายเท้ามันมีกระจกบานเบอร์เลอร์อยู่พี่

หลังหัวมันมีเท้าสองคู่อยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีกันเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เราจะมาทำการล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าตลอดเดือนตุลาคมนี้
เราจะมีเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีจากโซเชียล
ที่เขามียอดวิวระดับหนึ่งล้านวิวมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกของผมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยครับ
มันเป็นอะไรครับ
และหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่มียอดวิวระดับหนึ่งล้านวิวอีกท่านหนึ่งนั่งอยู่กับผมตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งรอบ

ผมจะเรียกว่าละอ่อนนี่แปลว่าหนุ่มน้อย

ก่อนหน้านี้เคมาเล่าเรื่องกับสถานีผีดุของเราแล้ว

ครั้งนี้น้องเคมาพร้อมกับอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ต้องถามก่อนว่าเป็นประสบการณ์ของใคร
นี่จะเป็นประสบการณ์ของของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ

ชื่อเรื่องว่าเหตุเกิดเพราะพี่กลับ

ครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะเท้าความไปก่อนว่า
ช่วงก่อนหลังจากที่ผมมาสถานีผีดุนี่แหละ
แล้วเขาก็บอกว่าโหมีเยอะเลยแหละ

ผมขออ่าบอกก่อนนะครับว่าพี่ผมเนี่ยเป็นทอม

แต่เป็นไม่ใช่สายเซลล์เหมือนผม

แกเล่าให้ผมฟังว่าเจ็ดปีก่อนก่อนตอนที่แกเริ่มมาเป็นเซลล์เนี่ย

พอแกฝึกงานอยู่ส่วนกลางผ่านปุ๊บ สี่ห้า เดือน

ตามปกติแล้วเซลล์ก็จะถูกดีดออกไปอยู่
แต่ละภาคแต่ละโซนแต่ละโซน
ซึ่งพี่คนนี้โดนดีดออกไปอยู่โซนภาคใต้
อยู่จังหวัดหนึ่งที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเลยแหละ

บริษัทไม่มีทางที่จะปล่อยเด็กใหม่ไปไปดีลลูกค้าโดยตรงเอง

ซึ่งแกก็ผ่านงานหลายๆงานไม่มีปัญหาอะไรเลย

ด้วยความที่อยากจะพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งสำหรับที่พักสำหรับเซลล์
เซลล์ก็หลายๆบริษัทหรือว่ามันจะเป็นเฉพาะบริษัทนะครับ
มันจะมีสองช้อยให้เลือกคือ
เงินจากบริษัท แล้วเอาไปเช่าเอง
กับอีกอย่างหนึ่งคือบริษัทจัดให้

คือต้องบอกว่าอาชีพเซลล์เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องเดินทาง
แล้ว เวลาเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยเขาตัวเลือกน้อยใช่ฮะ
ถ้าไม่หาที่พักเอง
ก็คือในงบประมาณที่บริษัทจำกัดให้นะ

ซึ่งตอนแรกที่ออกออกเขาเรียกว่าออกออกงานออกภาคออกเขตนะครับ

โอ้โห ดีกว่านอนใต้สะพานอยู่นิดนึงเนี่ย

แล้วถ้าเราหาที่พักดีๆนอนดีกว่า

เราเอาค่าคอมที่เราได้

เพราะว่าเราไปทีเราก็ไปสี่ห้าวันเนี่ย
ซึ่งแกก็บอกโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ซึ่งวันเนี้ยงานงานที่แกต้องไปคือ

ซึ่งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ผมบอก

เพราะแกต้องดีลลูกค้าสี่วันสามคืน

ก็ถือว่าโอเค นะครับคืนนึงก็พันกว่าบาทแพงแพงอยู่นะได้อยู่ก็ถือว่าโอเคนะ
ที่พักแกก็บอกว่าเออมันเป็นเตียงเตียงเดี่ยว
แต่นอนสองคนซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่ไม่ซีเรียสหรอก
พอแกไปดิวกับลูกค้าอะไรทุกอย่างเสร็จปุ๊บ

รู้สึกว่าห้องแกมันเหมือนแกไม่ได้อยู่กันแค่สองคน
สักพักแกเหมือนแกรู้สึกว่าแก อยากไปเข้าห้องน้ำ
แกบอกว่าแกก็เดินไปเข้าห้องน้ำ

แกเห็นอีกคน นอนอยู่หลังพี่สาว เฮ้ย

แล้วหน้าพี่สาว

ข้างหลังพี่สาวมีอีกคนนึงนอนอยู่
และข้างหน้าพี่สาวเขาคือตัวเขาเองนอนอยู่ที่เตียง

สักพักหนึ่งแกเหมือนจะไปล้างหน้าครับพี่

ฝันเหมือนว่าแกเดินออกไปเข้าห้องน้ำ

สักพักหนึ่งเหมือนได้ยินเสียงรถชนข้างนอกอะครับแกเลยสะดุ้ง

แบบรถมันบีบแตรครับปีมปีมปีมเนี่ยแกก็สะดุ้งตื่น เสร็จปุ๊บแกก็เข้าห้องน
แล้วเห็นตัวเองนอนอยู่หน้าพี่สาว

หน้าพี่สาว เออเออ แปลกไหมพี่?

ที่คืนเดียวคนจะฝันติดกันสามรอบอะ

แต่มันบอกว่าครั้งที่สามที่กูฝัน

บอกว่าต้องกลับบ้านด่วน

แล้วในฝัน พี่กลับไปแล้ว

แล้วข้างหลังมีผู้หญิงนอนอยู่กับแก

พอตกเช้ามาปุ๊บก็เล่าเรื่องให้พี่สาวฟัง
พี่สาวก็บอกว่ามึงเหนื่อยมึงคิดมากคิดไปเองอะไรเนี่ย

พอดีลกับลูกค้ารายแรกรายที่สองเสร็จปุ๊บ

บอกว่าเจี๊ยบ พี่ชาติรถชน

หมายถึงว่าญาติของพี่สาวเขา

คือตอนนี้ความฝันของพี่เป็นจริงแล้ว
คือพี่สาวต้องรีบกลับบ้านด่วน

ที่บริษัทจะจ่ายเงินค่าเครื่องบินให้เซลล์บินมา

ซึ่งแกต้องดิวลูกค้าโดยตรงคนเดียวพี่
ซึ่งยังไงก็แล้วแต่งานนี้มันต้องจบ

แล้วพี่สาวต้องกลับเขาต้องทำงานคนเดียว

แกคิดอย่างนี้คิดในแง่ดีก็โชคดีไป

แกก็ไม่ได้คิดอะไรมากแกก็กลับมานอน

กลับมานอนด้วยความที่แบบเหนื่อยทั้งวัน

นอนเปิด แอร์ช่ำๆเลย อืม

นอนสักพักรู้สึกว่ามันเย็นเกินพี่

พยายามโกยเอาผ้าห่ม

ตึก

สักพักหนึ่งมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆพี่ ด้วยความที่แกกลัวแกไม่รู้จะทำยังไงแกก็เปิดไฟแล้วก็แบบ เอาผ้าห่มคลุมตัว นอนคลุมโปงอะพี่ แบบเกือบแต่แกบอกแกไม่ได้นอนเลยนะ จนถึงเช้าเลย แกโทรไปเล่าอืมอืม

ก็เลยเอาโทรศัพท์ไว้ข้างๆหัวเลย

จะเปิดโทรศัพท์ก่อนแล้วค่อย

มันหนาวอีกแล้วพี่หนาวแบบหนาวเจี๊ยบเลย
แกเลยเอาผ้าเนี่ยมาคุมตัว

เปิดขึ้นมากดปลดล็อกหน้าจอ
แต่มันลืมไปพี่ว่าถ้ามันปลดล็อกหน้าจอ
เสร็จปุ๊บอะไฟหน้าจอมันจะสาด
เข้าหน้าตัวเอง แล้วปลายเท้าอะ เออ

เออมันก็จะเห็นหน้าตัวเอง

ในกระจกหลังหัวมัน

ใช่ครับ เสร็จปุ๊บมันดีดโทรศัพท์

มันก็ด้วยความที่มันก็กลัวด้วย

มันก็เลยมองลอดตาแมว

ซึ่งตาแมวเนี่ยถ้าใครเคยมองตาแมวเนี่ยจะรู้ว่า
มันจะมีข้อจำกัดการมองเห็นอยู่

สี่ห้า ห้องข้างหน้าเรา นะครับ ใช่

แต่เสียงมันมาแล้วตึกตึก

มุมการมองเห็นของของของตาแมวอะ

ผู้ชายคนหนึ่งพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไร
กระเถิบตัวดีกว่าใช้ว่ากระเถิบตัว

แกเอามือครับแตะพื้นนะครับ

แล้วก็กระแทกลงที่พื้นข้างหน้าตึก

พอเห็นประตูฝั่งตรงข้ามมาแกก็จะหันหลัง

แล้วก็เอาหัวโขกกับประตูฝั่งโน้น
ปก ปกเนี่ย

ทีละห้องแต่ ไม่ใช่ฝั่งฝั่งของพี่อยู่นะโอ้ย

แกก็ไล่มาทีเรื่อยทีละห้องทีละห้อง

ซึ่งมันจะเห็นชัดชัดมากเลย

แกก็บอกว่าคนนั้นน่ะคือกูรู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่คนหรอก

ผีในห้องก็กลัวข้างนอกก็กลัว

ห้องข้างหน้า ปุ๊บ

แล้วก็เหมือนแบบค่อยหันมา
หันมาแล้วแกบอกว่า

แล้วผู้ชายคนนั้นก็เหมือนทำเสียงแบบโอ้ยอย่างเงี้ยพี่ แล้วก็แบบพุ่งเข้ามาอีกมาห้องที่เขามองอยู่เหมือนเหมือนรู้ว่าเรามองดูอะแล้วก็กระแทกกระแทกกระแทก พี่แกบอกว่าตอนนั้นกูไม่สนอะไรกูเปิดประตูถีบประตูไปเลย ทอมมาพี่เสื้อในก็ไม่ใส่กางเกงในก็ไม่ใส่ใส่แต่ โอ๊ยอา
จะไปเอาเสื้อในกับชุดมาใส่ อย่างเงี้ยไม่ไหวมันโป๊ะ แกก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าก่อนนะครับ อ้าวนี่ไงบอกไม่มีอะไรไงแล้วมันจะมันต้องขึ้นไปตอนเช้าอะ ใช่พี่มันแปลกใช่ไหมพี่ก็
เลยบอกว่างั้นพี่จ้างหนูห้าร้อย ไม่ไปครับพี่ พันหนึ่งไม่ไปครับพี่ พันห้าไปสองคนได้ไหมพี่ อะก็ไปกันสองคน อะ อะสองคนแล้วนะพัน ห้าไปละแล้วก็เอาเบลบอยไปสองคน ขึ้นไปห้อง อา ห้าร้อย ก็ไม่ไปเหรอ? อา ครับ แพงกว่าค่าห้องอีก อา ทีนี้ เออ ครับ
ไปเก็บของไปเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บไปเปิดตู้เสื้อผ้า
เพราะว่าแกแขวนอะไรไว้ในตู้เสื้อผ้าพี่และแกก็คิดในใจว่า
คือตอนนี้มีคนอยู่ด้วยละสบายใจแล้ว แกก็บอกว่า ขอดูหน่อยเถอะ
เปิดตู้เสื้อผ้าปุ๊บนะพี่ ไม่มีอะไร
เปิดดูในลิ้นชักที่เก็บถุงเท้าอะไรก็ไม่มีอะไร
ดันประตูหลังตู้เสื้อผ้าพี่ มันเป็นยันนะพี่
มันไม่ใช่ยันแปะนะพี่ มันเป็นตู้เสื้อผ้าประมาณสองเมตรอะ
ข้างหลังตู้เสื้อผ้ามันเป็นยันเบลเลอร์เลย

ยันยันยันเป็นช็อกขาวอะเขียนเต็มเลย
ถ้ายันแปะยังพอเข้าใจได้นี่เขียนเลยเหรอ?

แกก็บอกกูไม่อยู่ละ แต่เช็คเอาท์ยังไม่ได้ อืม

เขาบอกว่านอนนอนข้างบนก็ยังได้นะคะ
ไม่นอนหรอกนอนเคาน์เตอร์ขนของนอนเคาน์เตอร์
ไม่บอกแกบอกว่าผมเพิ่งทำงานได้ปีนึง

จนถึงแกกำลังรอรอคืนรอคืนคีย์การ์ดอะพี่
ก็มีแม่บ้านแก่มา เช็ดพื้น นี่แหละ
เช็ดพื้นเออเขาก็ถามแม่บ้านว่า ถามจริงเหรอป้าห้องที่หนูนอนเนี่ยห้องฉันเนี่ย

มันมีอะไรมันทำไมทำไมทำไมมันเป็นอย่างนี้หนูนอนไม่ได้

แม่บ้านไม่บอกพี่ แม่บ้านบอกมันไม่มีอะไรหรอกหนูคิดไปเอง
งั้นหนูให้ป้าห้าร้อย มันไม่มีจริงๆหนู พันหนึ่งป้าเอาไหม มันไม่มีจริงๆค่ะ อ่า อ่า อ่

สุดป้าพันห้าเล่าให้หนูฟังเถอะ ที่จริงมันก็มีอยู่นะน้อง
นั่นไง เออ
สิบห้อง แต่มีคนพักอยู่สองห้อง อืมใช่ สองห้องถ้วน คือห้องที่
ก็ถามว่าเพราะอะไรมันถึงมันถึงไม่มีคนพัก
แกบอกว่าห้องน้องมันไม่มีอะไรหรอก
แต่ห้องที่มันมีคือห้องตรงข้าม

แล้วก็ฝรั่งจะออฟเด็กขึ้นห้อง
ซึ่งก็เหมือนเหมือนเหมือนทุกครั้งก็ทำกิจอะไรกัน
แล้วฝรั่งไม่รู้ว่ามีแบบเด็กอะ

แล้วสามีเขาตามมาได้
รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ขึ้นมากับฝรั่งคนนี้
ด้วยความที่มันมันเกิดเหตุการณ์นี้หลายครั้ง

โดนแทงจ้วงจ้วงจ้วงแทงตายเลยพี่

โดนต่อยต่อยเสร็จปุ๊บด้วยความโมโห

ต้มต้มต้มต้มจนแบบกามนี่หายไปหมดเลย

แกมันเป็นมีดมีดปังตอใหญ่ๆครับแกพกมาด้วย

หลังจากแกฆ่าฆ่าผู้หญิงเสร็จปุ๊บฆ่าฝรั่งเสร็จปุ๊บนะครับ

คือแกไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ทราบแล้วว่าแกไม่รู้ได้ไงว่า

แกก็ลากผู้หญิงเข้าไปห้องตรงข้าม
เอาใส่กระสอบใส่ถุงดำที่แกเตรียมมา

ตู้เสื้อผ้าที่มันอยู่ปลายเท้านั่นแหละ
เสร็จปุ๊บเขาก็กลับมาตัดขาฝรั่ง
ซึ่งยังตัดไม่เสร็จตำรวจก็เข้ามา
แล้วแกพยายามที่จะฆ่าตัวตายแต่แกไม่ตาย

สรุปว่าเรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวลพี่เขาซวย
เพราะว่าศพผู้หญิงดันมาอยู่ตู้เสื้อผ้า
แล้วผู้หญิงที่เขาเห็นน่ะ
ไม่ว่าจะนอนหลังพี่เอ่ยทั้งเท้าปริศนาข้างหลังเอ่ย

ทุกวันนี้โรงแรมนี้ก็ยังเปิดอยู่

คือต้องถามว่าพี่คนนี้ เขาไปเจออะไรมาวะ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ่อ
ค่าเช่าพันหนึ่ง

ค่าให้รีเซปชั่นขึ้นไปเป็นเพื่อน
ค่าแม่บ้านให้เล่าเรื่องอีกพันห้า
โดนไป หกพัน อะ
โดนไปหกพัน คุ้มไหมล่ะ

แต่แกบอกว่าที่โกรธคืออะไรรู้ไหม
คือพี่ของพี่อะมันไม่ได้เป็นอะไร
แต่พี่เขาบอกว่า
กูนอนกูเห็นผู้หญิงมายืนอยู่ปลายตีนกู

เขาเห็นนะฮะเขาเห็นบอกว่าวันแรกที่เขานอนอะเขาตื่นสองรอบ
รอบแรกเขาตื่นมาห้องน้ำนะครับตอนเขาตื่นมาปุ๊บ

เขาเลยรีบเข้าไปอาบแบบไปล้างหน้า
ออกมาเสร็จปุ๊บกลับมานอนคิดว่า คิดมากอืม
สะดุ้งตื่นอีกทีเข้าห้องน้ำออก มา อืม

แล้วก็เห็นคนที่เป็นธอมนอนอยู่

ให้ใครไม่รู้โทรมาเฮ้ยช่วยแกล้งบอกหน่อย
จะได้ไม่น่าเกลียดมั้งในการบอกน้องว่า

หลังจากนั้นประสบการณ์เขาจะเก่งขึ้น
จะรู้วิธีการหลบหลีกว่า
ฉันจะหลบหลีกยังไงเพื่อไม่ให้เจอเหตุการณ์แบบนี้
เออเป็นประสบการณ์ของเซลล์รุ่นใหญ่
แล้วก็เซลล์รุ่นต่อไป

ประสบการณ์ไม่หมายถึงไม่ใช่ดิ
รุ่นพี่เจอประสบการณ์แบบนี้ก่อน

กูจะกูจะหนีจากตรงนี้ยังไงดี

คือรุ่นพี่ยังไงก็ต้องเป็นเซลล์ใหม่มาก่อน

เดี๋ยวพี่คนนี้ที่เป็นเซลล์ถูกไหม

มันเรื่องของจังหวะเรื่องของดวงนะ
สถานที่เหล่านี้ที่เป็นโรงแรมนะครับ
ต่อให้มันมีประวัติมากน้อยขนาดไหน

มักจะพบเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้

และโอกาสที่จะ หลีกเลี่ยง

เพราะว่าด้วยด้วยงบที่มันจำกัด

เพราะฉะนั้นพี่น้องเซลล์นะ

ผมคงถีบประตูหนีไปตั้งแต่วันแรกแล้วเลยพี่

วันที่สามมันถึงชัดเจนมาก

หายใจหายคอไม่ทันอีกหนึ่งเรื่อง
นี่คือเรื่องจากน้องเค

หนึ่งในนักเล่าที่มียอดวิวระดับล้านวิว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
และวันนี้ครับสถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาฮะ
สัปดาห์หน้าวันศุกร์เราก็จะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิมนะครับ
พร้อมด้วยทีมงานพร้อมด้วยน้องเค ลาคุณผู้ชมไปก่อนส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกแล้วกันครับเจอกันวันศุกร์หน้าฝันดี